เหตุการณ์นี้เป็นเหตุไฟไหม้ที่ชุมชนริมคลองวัดสะพานเขตคลองเตยค่ะ
เป็นเพลิงไหม้บ้านกว่า สี่สิบ หลังกลางดึกเมื่อวานนี้
ล่าสุดทางด้านตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
ฝ่ายชาวบ้านเองบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อย
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ยังนอนนอนเฝ้ากลัวมันจะประทุขึ้นมาอีกอะก็นอนเฝ้าตรงนี้ค่ะ ก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับก็ห่วง
ห่วงแบบว่ามันจะลุกขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
ความรู้สึกส่วนหนึ่งของวันริยาที่บอกเล่าผ่านสายตาที่สิ้นหวัง ยังคงมี
ความหวาดกลัว หลังเพลิงพิโรธกระหน่ำบ้านของเธอและคนในชุมชนอีกหลายสิบหลังเมื่อช่วงกลางดึกวานนี้
เธอเล่าว่าขณะนั้นเธอและพี่สาวยังคงหลับไหล
แต่ทันทีที่ได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าไฟไหม้ จึงรีบพยายามเก็บของมี
ค่าออกมา แต่เวลานั้นกลับสายไปแล้ว แล้วแม่ก็ตะโกนบอกว่าไฟ เขาคุยอะไรกันอะไรเงี้ยไฟไฟไฟอะไรเงี้ยก็เลยเดินวิ่งออกมา วิ่งออกมาไฟก็มาจากด้านนู้นแล้ว คือมันพัดลมมันพัดมาแล้ว แล้วมันก็มาอย่างอย่างไวเลย
ก็เอาแม่ออกก่อน เอาแม่ออกไปก่อน
แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยได้เสื้อผ้าชุดเสื้อผ้าทำงานสองชุดได้แค่นี้
เกือบสิบปีที่อาศัยอยู่ในชุมชน
ไฟไหม้ครั้งนี้ถือเป็นครั้งหนักหนาที่สุดในชีวิต
แต่เธอบอกว่ายังโชคดี
ที่เพลิงพิโรธยังเหลืออีกห้องไว้ให้อาศัย
ซึ่งต่างจากเพื่อนบ้านที่แสงเพลิงพาวอดวายจนหมดสิ้น
เกือบสี่สิบหลังที่ถูกเพลิงโหมกระหน่ำในครั้งนี้นะครับ
บางส่วนนั้นยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงยังคงรอการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐครับ
ความช่วยเหลือถือเป็นสิ่งสำคัญที่คนในชุมชนต้องการ
แม้วันนี้จะต้องตกอยู่ถ้ำกลางความสิ้นหวัง
เพราะไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
แต่ทุกหน่วยงานทั้งรัฐและเอกชนยังออกมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่
มุ่งหวังพลิกชีวิตให้ชาวชุมชนกลับมายืนขึ้นอีกครั้ง
เมื่อเช้าเนี่ยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
ซึ่งประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้ง
ปลากระป๋องแล้วก็เป็นพวก เสื้อผ้า
ผ้าเช็ดตัว สบู่และแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ

แต่ถ้าครอบครัวไหนเกินเจ็ดคนก็จะให้เป็นสองชุด

ในส่วนนี้ถ้ามีการตรวจสอบและมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะคะ
ก็จะมีเงินชดเชยให้นะคะหลังละ สามพัน บาท
แต่ถ้าเป็นบางส่วนเสียหายบางส่วนก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
เหนือจากความช่วยเหลือของกรุงเทพมหานครแล้ว
ยังมีเงินเยียวยาของมูลนิธิปอเต็กตึง
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ที่จะมอบให้กับผู้ประสบภัยหวังได้ช่วยเหลือในเบื้องต้น

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
พร้อมเก็บหลักฐานบางส่วนไปตรวจสอบ
ขณะที่ตำรวจนครบาลท่าเรือ
วันนี้ยังเร่งสอบปากคำชาวบ้านอย่างละเอียด
ส่วนสาเหตุนั้นยังคงต้องรอจากตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน
จึงจะสามารถสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้